ชมรมกาฬสินธุ์ฟุตซอลคลับร่วมกับชมรมผู้ตัดสินฟุตซอลจังหวัดกาฬสินธุ์จัดการแข่งขันฟุตซอลการกุศลชิงถ้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์
เพื่อนำรายได้ทุกบาททุกสตางค์มอบเป็นค่ารักษาพยาบาลอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ป่าเมานพดลพนะ
ผลการแข่งขันฟุตซอลการกุศลครั้งนี้ได้รับเงินรายได้จากการจัดทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท
นำมอบให้กับอดีตแข้งทีมชาติไทยไว้เป็นค่ารักษาพยาบาล
สำหรับป่าเมานพดลพันนะอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเคยอยู่สังกัดทีมสโมสรกีฬาราชประชาสโมสรกีฬากองทัพบก
ปัจจุบันมีอาการเจ็บป่วยจากอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงต้องนั่งรถเข็นไปหาหมอเพื่อรักษาอาการทุกวันที่โรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์